เรื่องดราม่าของคุณแต้วกับไฮโซไนก็ทัวร์ลงหนักเพราะภาพนี้ภาพนี้ลองดู
คือมันเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นมาอีกหลังจากที่เพจดังอย่างเจ๊มอย๑๐๘
ก็แชร์ภาพของคู่รักป้ายแดงคุณแต้ว กับไฮโซไน
ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าโลกจะเป็นสีชมพูหรือเปล่า
โดยทางเพจเนี่ยระบุแคปชั่นบอกว่ารักแม่ใครห้ามแกล้งแม่
อยากให้แม่ move on แบบมีความสุข พิมพ์แฮชแท็กบอกว่าพิมพ์ติ่งเจ้าแม่นาคีนะ
หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเป็นจำนวนมากเลย
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ มีหลายความคิดเห็นนะเนาะอย่างบางคนก็บอกว่าคู่นี้น่ารัก
ไวจังไม่แฟร์สำหรับต้นเลยจนกลายเป็นว่าทัวร์ลง

บางคนก็รู้สึกเหมือนแบบไปดูคุณต้นก็อาจจะบอก
หมายถึงว่าเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไป
แล้วก็มาเปิดตัวแฟนใหม่ไวเหลือเกิน
ซึ่งแต้วก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดตัวนี่นะ

คุณแต้วก็ยังไม่ได้พูด มีแต่มดดำมาพูด ยังไม่ได้มีการพูด
นี่ไงยังไม่ได้ออกมาพูดชัดเจนว่า
ตกลงแล้วคือเขาคบอยู่กับใคร
ดังนั้นบางทีเราก็อาจจะตอบไม่ได้เนอะว่า
โลกนี้เขาเป็นสีชมพูอยู่หรือเปล่า
ไม่หรอกแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่า
มันก็ มันเป็นเรื่องของเขา

จริงเขากับคุณต้นเนี่ยอาจจะแยกย้ายกันมานานแล้ว

แต่เพียงแต่เขาไม่ได้ออกมาบอกใครอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อาจจะไปศึกษาดูใจกับใครคนใหม่อะไรอย่างเงี้
พอวันหนึ่งมันเป็นข่าวขึ้นมาจากคุณมดดำที่ออกมาพูดเนี่ย
ก็อาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
คือถ้ามดดำไม่พูดทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไร

ใครอย่าได้ไม่มาเลยนะ